ดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาทนะคะเป็นอุบัติเหตุรถกระบะสองคันเนี่ย
ชนประสานงากันอย่างจังแล้วก็ทำให้มีรถเสียหลักพลิกตะแคง
ตกข้างทางมีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ทั้งหมดแปดรายด้วยกันนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแยกวัดใจไม่มีสัญญาณไฟจราจร
ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นค่ะ
ไปดูรายละเอียดของเหตุการณ์นี้พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นๆในรายงานชิ้นนี้ค่ะ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะขับข้ามสะพานข้ามคลอง

มีรถกระบะอีกคันขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนอย่างจัง

อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกแหลมแล้ง
ถนนมะขามเท่าอูทองในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตะบลหนองแซงอำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏ
ทำให้รถทั้งสองคันพังยับเยิน
หลังเกิดเหตุกู้ภัยเข้าช่วยเหลือพบว่ามีผู้บาดเจ็บทั้งหมด แปด คน

จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุไม่มีสัญญาณไฟจราจร กลายเป็นแยกวัดใจที่ทุกคนต้องระวังด้วยตัวเอง เพราะดีที่ครั้งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิต ที่จังหวัดนครนายกเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนเสาไฟฟ้าริมถนนสาวเขาพระ
อ่างเก็บน้ำห้วยปรือตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถพังเสียหาย
นางสาวไพรินทองเกิดอายุ ยี่สิบเก้า ปีคนขับได้รับบาดเจ็บ

ถูกพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาล
พลเมืองดีที่ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
ตนนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามได้ยินเสียงดังบนถนน
พอหันกลับมาดูก็พบรถเก๋งพุ่งชนเสาไฟฟ้าอย่างจัง
เจ้าหน้าที่เก็บพยานหลักฐานและเคลื่อนย้ายรถออกจากจุดเกิดเหตุ
นี่เป็นวินาทีที่รถจักรยานยนต์ขี่ย้อนสอนและพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของตำรวจสายตรวจอย่างจัง
บนถนนบางกรวยไซน้อยหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนห้าทุ่มครึ่งของคืนที่ผ่านมาทำให้สิบตำรวจโทกัปตันอยู่เครือผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.บางบัวทองได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนนายกรวิทย์ทัพทิมโกศลอายุ ยี่สิบแปด ปีคู่กรณีที่ขี่ย้อนสอนมาได้รับบาดเจ็บเช่นกัน กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดพบว่ามีอาการสมองบวมยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด พนักงานสอบสวนเตรียมดำเนินคดีกับนายกรวิทย์ข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและขับรถประมาท
จนทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส